เมื่อวานนี้เราได้รายงานข่าวการสูญเสีย
ของศิลปินแห่งชาตินะคะ คุณอาพนมเทียนค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เป็นผู้สร้างตำนานนวนิยายเพชรพระอุมานะคะ
ชื่อจริงของคุณอานะคะคุณฉัดชัยวิเศษสุวรรณภูมิค่ะ

ซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคชะลาในวัย แปดสิบเก้า ปีนะคะ
ความคืบหน้าวันนี้นะคะที่โรงพยาบาลรามคำแหงค่ะ
พี่บินบรือฤทธิ์พร้อมด้วยลูกสาวลูกชาย
ก็นำรถมูลนิธิร่วมกระตันยูมารับร่างคุณอาพนมเทียน
เพื่อมาประกอบพิธีทางศาสนาที่สาราแปดวัดธาตุทองค่ะคุณผู้ชม

โดยมีพิธีรดน้ำศพนะคะเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
จากนั้นนะคะเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมศพด้วยค่ะ
แต่จะมีพิธีวันนี้แค่วันเดียวนะคะ
ครอบครัวก็จะเก็บศพไว้ก่อนนะคะอย่างที่ทราบกันค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่เผชิญกับโรคระบาดอยู่ค่ะ
ทางครอบครัวของคุณพนมเทียนจึงเลื่อนการจัดงานบำเพ็ญกุศลออกไปค่ะ
จนกว่าสถานการณ์โควิดสิบเก้าจะลดลงนะคะ
แล้วจะมาแจ้งกำหนดการให้ทราบในภายหลังนะคะ
ก็บรรยากาศเป็นด้วยความเศร้าโศกเสียใจจริงนะคะ
แล้วก็เป็นการสูญเสียอีกครั้งหนึ่งของวงวรรณกรรมไทยเลยทีเดียวค่ะ
บันเทิงไทยรัฐก็ขอแสดงความเสียใจมาในโอกาสนี้ด้วยนะคะ